คุณผู้ชมค่ะพักเรื่องดราม่ามาต่อกันที่ความหวานของคู่นี้นะคะ
สำหรับมิวนิษฐาแล้วก็ไฮโซเซนอุ้ยคุณผู้ชมค่ะ
คู่รักข้าวใหม่ปลามันไปที่ไหนก็ตัวติดกันตลอดตลอด
ขนาดว่าออกงานอีเวนต์นะยังออกกันแบบแพ็คคู่เลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ออกอีเวนต์ล่าสุดก็ควงคุณสามีไปด้วยนะคะซึ่งงานนี้สาวมิวก็ได้เผยถึงทริปที่ควงคุณสามีไปร่วมงานแฟชั่นแบรนด์หรูที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสได้กระทบไหล่คนดังระดับโลกมากมายทั้งฟา
และซีดรากอนนะคะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตเขาวิจารณ์ยับเลยกับลุคของไฮโซเซน
ว่าดูสาวแถมยังไม่เหมาะกับสไตล์ของตัวเอง
มิวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
เป็นทางมิวกับทางทีมงานที่ไปเป็นคนเชียร์เขาเองว่าให้เขาใส่แต่นี้โมก็เห็นว่าแบบเออเราไปถึงแบบ ถึงโชว์ชาแนลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเป็นมูธที่ดีที่แบบเออไปดูโชว์ด้วยกันแล้วก็

จริงอันนี้มันเรื่องของรสนิยมแล้วก็เรื่องของความชอบแต่ละคนค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าใครที่แบบชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างนี้มันว่ากันไม่ได้
คุณโดนวิจารณ์ยับขนาดนี้ ยังเป็นห่วงคุณมิว จริงๆไม่
ไม่ได้โดนแค่ไฮโซเซนนะคุณมิวเองก็โดนวิจารณ์เหมือนกัน
คนบอกว่าโอ้โหสไตลิตไม่ไปด้วยเหรอผมไปอย่างกับยังไม่สระผมยังไม่เสร็จ
แล้วไปออกงานเสื้อผ้าก็ยับว่าอย่างนั้นเถอะ
เรื่องแฟชั่นมันเป็นเรื่องนานาจิตตังมันเป็นเรื่องสไตล์ของแต่ละคน
อย่างคุณกับดิฉันเนี่ยมองคนนึงอาจจะชอบอีกคนนึงอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ
บอกรสนิยมสอนกันไม่ได้มันอยู่ที่ตัวบุคคล